มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่ดินของคุณเอ๋ปารีนากันหน่อย

รัฐมนตรีบอกว่าคาดว่าอีก หนึ่งถึงสอง วันเนี่ย
น่าจะแจ้งความเอาผิดคุณเอ๋ปรีนากรณี

แต่บทสรุปสุดท้ายของคดีก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลนะครับ

ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็กล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบ
การบุกรุกที่ดินสอปกรของนางสาวปรินาไกรคุป
สราชบุรีพรรคพลังประชารัฐว่ากรมป่าไม้อยู่ระหว่าง
รวบรวมเอกสารหลักฐานเพื่อเกิดความรัดกลุ่ม

ว่าต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันถึงจะแล้วเสร็จ

ส่วนจะแจ้งความดำเนินคดีอาญาด้วยหรือไม่

คือกฎหมายป่าไม้แล้วก็กฎหมายป่าสงวนก็มีขั้นตอนการดำเนินการ
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบเสร็จ
ส่งเอกสารแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็จะเข้าสู่กระบวนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับ

และผู้ที่ถูกร้องเรียนคุณเอ๋ปรินา
ก็ต้องหอบเอกสารหลักฐานต่างมายืนยันต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จากนั้นส่งฟ้องศาลก็จะเป็นขั้นตอนของศาล
จะตัดสินว่าอย่างไรก็เป็นหน้าที่ของศาลแล้วล่ะนะครับ
ทั้งนี้เมื่อวานนี้นะฮะนางสาวปรีนาได้ทำหนังสือ
คือบอกว่าร่อนจดหมายอ้อนวอนเลยนะ
ถึงอธิบดีกรมป่าไม้แล้วก็เลขาธิการ
สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
โดยเธอชี้แจงว่าได้ครอบครองที่ดินบริเวณดังกล่าว
โดยสุจริตและเปิดเผยเป็นเวลานับ๑๐ปี
มีลักษณะการทำประโยชน์เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่
ก็ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงามราชการใด
เข้ามาตรวจสอบแล้วก็แจ้งว่าทำผิดเลย
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าที่ดินของตัวเธอเองเนี่ย
อยู่นอกป่าสงวนแห่งชาติ
หากยึดแผนที่ท้ายกฎกระทรวงมาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่แสน
และแผนที่ท้ายพระราชกฤษฎีกา
กำหนดเขตปฏิรูปที่ดินมาตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่ง
และที่เขาบอกว่าเป็นการอ้อนวอนของคุณเอ๋หรือเปล่า
คืออ้อนวอนให้มีการตรวจสอบพื้นที่นี้ซ้ำอีก
แล้วก็บอกว่าประชาชนคนอื่นเขาก็อาจจะได้รับผลกระทบนะ
ถ้าเขาได้ที่ดินมาแล้วก็ถูกตรวจสอบตอนนี้นะครับ
แล้วก็ล่าสุดในส่วนของ
หัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ก็คือนายอุตมะสาวนายนนะฮะ

บอกว่าการทำงานของสอสอมีการหาบรือในพัก

ขณะที่สอสอทุกคนก็มีสิทธิ์ของตัวเอง

ก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการที่จะสู้ข้อกฎหมายต่อไปนะครับ